กุมภาวันวาเลนไทยวันแห่งความรักแบบนี้นะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งงานที่เป็นการจัดงานรวบรวม
เอาแบบความหวานความโรแมนติกความแบบสวีทวิดวิว
เอาไว้ที่งานงานนี้เลยนะคะเราก็จัดเป็นประจำทุกปีด้วย
สำหรับงานเทศกาลสิงปาร์คเชียงราย
ดไปได้ไหมไปถ่ายรูปสวยยังได้เนอะ
นี่เขาจัดเป็นวันที่สองของงานแล้วนะคะ
ก็มีสองหนุ่มในวงการบันเทิงมีพี่กิกดันัยนะคะ
ก็จูงมือภรรยาคนสวยค่ะพี่แนนแพรวนิดนะคะ
ก่อนจะบอกรักหวานต่อหน้าสื่อมวลชนจ้า
ก็เป็นสิ่งที่ผมแบบตั้งใจไว้อยู่แล้ว
จากที่เราได้เห็นภาพทุกปี
มันเป็นภาพที่บรรยากาศที่สวยงามอะไรอย่างนี้แล้วก็โรแมนติก
ก็เลยอยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างไว้เป็นความทรงจำของเราสองคน
ก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าบรรยากาศสวยแล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบน่ารักมากค่ะ
ก็วางแผนไว้ว่าปล่อยเลยครับ
ตอนนี้ของเราก็ไปตรวจสุขภาพกันเรียบร้อย
ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวปล่อยเลย
ก็อยากให้มีแบบภายในปีนี้
ด้วยเราเพิ่งแต่งงานไปแล้วก็ทางเขาก็คัดเลือก
แล้วก็เราก็ได้เป็นผู้โชคดีอะไรอย่างนี้ครับ
ได้มาปีนี้ครับจากนี้ก็ ทำงาน เก็บตังค์
แล้วก็สร้างครอบครัวกันต่อไปครับผม
น่ารักมากเลยเห็นไหมบรรยากาศอบอวนไปด้วยความรักแบบนี้นะคะ

ก็นี่ก็เป็นงานเทศกาลต้อนรับวันวาเลนไทยวันที่สองแล้ว
มีโอกาสก็ไปเที่ยวกันได้ยาวนะจ๊ะ